ก่อนหน้านี้มีการแชร์ในโลกโซเชียล มีเดีย ครับเรื่องอะไร

พันไปพันมาใช้คำว่าพันไปพันมาเป็นประติมากรรม
พันไปพันมาแล้วย้วยระย้อยระย้ายระโยงระยาง
ที่จังหวัดเชียงรายเขาก็เลยนำสายไฟลงใต้ดินไปเลย โอ้โหจะสวยงาม
สร้างปรับภูมิทัศน์ให้เมืองน่าอยู่ขึ้น
แต่ว่าเริ่มต้นกันที่สองสายในตัวเมืองก่อนนะคะ
ในอีกสองปีข้างหน้าจะมีการนำสายไฟลงดินทั้งหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเชียงรายค่ะ
ช่วยกันเตรียมสายไฟเก็บสายไฟที่ห้อยระยงระยางลงใต้ดิน
ที่หน้าสวนตุงและโคมนครเชียงรายถนนทลาลัยอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ
หลังจากที่นายกเทศมนตรีนครเชียงรายก็คือคุณวันชัยจงสุทธานามณี
ร่วมกับนายบุญธรรมทองสิริภัยโรธ
ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเชียงราย
และผู้จัดการทีโอทีก็เป็นการร่วมกันนะคะ
สำหรับการลงนามบันทึกข้อตกลงบูรณาการจัดระเบียบสายไฟฟ้า
สัญญาโทรคมนาคมระหว่างเทศบาลนครเชียงรายกับผู้ประกอบการ
ข้อตกลงนี้มีเนื้อหาว่าทุกหน่วยงานจะร่วมกันจัดระเบียบค่ะ
สายไฟฟ้าสายสัญญาณโทรคมนาคมที่พาดอยู่ตามเสาไฟฟ้า
ถนนสิงหไคลและตามถนนสายต่างๆในเทศบาลนครเชียงราย
หากพบสายสัญญาณที่ชำรุดเสียหายใช้กันไม่ได้
ตัดทิ้งทันทีรวมทั้งจัดระเบียบใหม่
ให้สวยงามเรียบร้อยนะคะ

เทศบาลนครเชียงรายจะพัฒนาให้เป็น เมืองที่น่าอยู่หลังจากนี้ ครับ
ร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทย
ปรับภูมิภาคเมืองปรับภูมิทัศน์เมืองใหม่
ที่ผ่านมามีข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณ
บางเรื่องก็เลยหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและก็เอกชน
ในการจัดระเบียบเบื้องต้นจะจัดการถนนสายหลักๆก่อนนะในตัวเมือง
อีกสองปีข้างหน้าลงใต้ดินหมดค่ะ อืมครับ

เราอยากเห็นแบบนี้ไวในทุกพื้นที่จริงเลยนะครับ